ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มหนุ่มวัยยี่สิบห้าปี
พบว่าผู้ชายคนนี้เสพน้ำต้มใบกระท่อมอยู่ในขนำ
แต่หลังจากถูกจับขึ้นท้ายกระบะแล้ว
ผู้ชายคนนี้ร้องห่มร้องไห้ตะโกนเสียงดัง
เรียกขอความช่วยเหลือจากผู้เป็นแม่
คุณผู้ชมฮะไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ

นายอาทิตย์ร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลาเลย
ใช่นี่ไงเราถามว่าน้ำกระท่อมต้มแต่เมื่อไหร่ เมื่อวาน
หยุดนั่งงั้นก็เงียบก่อนเลยนะฮะ

เป็นคลิปเหตุการณ์หลังจากที่ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
จับกลุ่มนายอาทิตย์หรือว่าทิศจิตเพ็งอายุ ยี่สิบห้า ปี
ในคดีเสพน้ำต้มใบกระท่อมนะครับ
ก็ระหว่างทางนำตัวไปโรงพักก็เรียกร้องหาแม่ตลอดเวลา

ร้อยตำรวจเอกพระพลคงฉ่ำรองสารวัตรป้องกันปราบ
ปรามสพเมืองนครศรีธรรมราช
เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่จับกลุ่มผู้ต้องหาคนนี้
ในคดียาเสพติดแล้วก็โจรกรรมรถจักรยานยนต์ได้สองคน

คือจับกลุ่มคนก่อนหน้านี้เป็นคนร้ายสองคน

จากนั้นก็เลยขยายผลตรวจค้นเครือข่ายภายในซอยกิโลห้าถนนกับโรม
ที่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
แล้วก็พบนายอาทิตย์จิตเพ็งนี่แหละครับ
กำลังเสพน้ำต้มใบกระท่อมอยู่ภายในขนำ
ก็เลยเข้าจับกลุ่มพร้อมของกลาง
น้ำต้มใบกระท่อมหนึ่งขวดแล้วก็อุปกรณ์ในการต้ม
ก็ระหว่างควบคุมตัวนายอาทิตย์กับผู้ต้องหาอีกสองคน
ก็อยู่ท้ายรถกระบะกันสามคน
จะเอาตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
นายอาทิตย์ก็ร้องห่มร้องไห้เรียกขอให้แม่มาช่วยหน่อยนะฮะ
แต่ในคดีนี้พ่อและแม่ของนายอาทิตย์ไม่ช่วยนะ

เพราะพ่อแม่เปิดเผยบอกว่าลูกชายเนี่ย
เคยเสพน้ำต้มใบกระท่อมจนเมา
อารวาสหนักทำลายข้าวของภายในบ้าน
พ่อแม่ก็เอือมไม่รู้จะแก้ไขยังไง
ต้องแจ้งตำรวจจับมาแล้วก่อนหน้านี้
ต่อมาผู้สิทธิ์ข่าวเดินทางไปที่บ้านของนายอาทิตย์
ก็พบว่าบริเวณดังกล่าวมีบ้านปลูกติดกัน สามถึงสี่ หลัง

สอบถามญาติก็ทราบว่าพ่อและแม่ของนายอาทิตย์
เดินทางไปทำธุระที่ต่างอำเภอ

ขณะที่ตำรวจบุกเข้าจับกลุ่มตัวนายอาทิตย์
ขณะเสพน้ำต้มพืชกระท่อม
ญาติญาติบอกว่านายอาทิตย์ เสพน้ำต้มพืชกระท่อมจริง
ส่วนเรื่องของการขโมยรถจักรยานยนต์นั้น
เชื่อว่านายอาทิตย์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน
ไม่ได้ไปผัวพันกับสองโจรที่จับได้ก่อนหน้านี้นะครับ
เพราะญาติยืนยันว่านายอาทิตย์ไม่ได้มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อย
แต่เรื่องเสพน้ำกระท่อมเสพจริง
ส่วนเหตุการณ์ที่ร้องห่มร้องไห้อย่างหนักขณะถูกจับนั้น
เขาคิดว่าตัวเองเป็นเด็กหรือเปล่าคุณ นะฮะ
ญาติบอกว่านายอาทิตย์มันอาจจะคิดว่าตัวเองยังเป็นเด็กอยู่
ถูกตำรวจจับก็กลัวจะติดคุก
คิดถึงใครไม่ออกก็ต้องคิดถึงพ่อแม่แล้วฮะ
อยากให้แม่มาช่วยประกันตัวหน่อย

เนื่องจากครอบครัวมันมีฐานะยากจน
ไม่มีความกดดันเรื่องนี้ไม่มีเงินไม่มีทอง

เก็บของเก่าขายได้ไม่กี่บาทนะฮะ
ที่สำคัญแม่ต้องการให้ลูกชายรับโทษติดคุก

เพราะแต่ละวันนายอาทิตย์เอาแต่ดื่มน้ำต้มกระท่อม
งานการไม่ทำเลย
จนบางครั้งเมาอลวาด
แม่ก็กลัวว่ากลัวว่าจะทำร้ายครอบครัวคนในครอบครัว
ใช่แม่ก็เลยออกมายืนยันว่าไม่ช่วย
อยากให้ลูกชายได้สำนึก